ซึ่งข่าวของเราอย่างที่ทราบจัดการฟอร์มเรียบร้อยแล้วไม่เกี่ยวกัน

นะคะก็ล้างราจากคุณหน่องธนานะคะ

ไม่มีทางอะ
ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตคนเดียวอย่างแฮปปี้

พี่วิวบอกเขาไปสวยขนาดนี้

ผมว่าโสดได้ไม่เกินประมาณเดือนหนึ่ง
มันเหมือนมีเวลากลับมาดูแลตัวเองอย่างเต็มที่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับตัวเองมานานแล้วครับ ลอยแปลว่าอะไรครับ

แล้วที่ทุ่มเทซื้อของอะไรนะยังไง พี่มิว

ไหมคะ ไม่มีครับ

เชื่อไหมคุณผู้ชมถ้าพี่แจ๊คยืนสัมภาษณ์ต่ออีกสักสิบห้านาทีนะ
ฉันว่าความลับวงในหลุดออกมาหมดแน่นอน

สุดฤทธิ์ ใครคบใครใครมาจงมาจีบอะไรอย่างงี้วุ่นวายกันไปค่ะ

ใช่สวยขึ้นเหมือนมีอะไรใหม่บนใบหน้า
เมาอีกแล้วหลังใหม่ก็พอ